ดีใจจังเลยที่แบบว่าเธอมาวันนี้

ข่าวใส่ไข่

ฉันดีใจจังเลยฉันนึกว่าเธอจะปล่อยให้ฉันอยู่โดดเดี่ยวเดียวได้
ฉันดูหมอดูทุกวันเลยว่าหนุ่มกัญชัยยังจะอยู่หรือเปล่า

อืม คือคือมันน็อกอะคือมันเหมือนแบบสมองมันไม่ไปละมัน มันมันจะเป็นอย่างเงี้ยคือแบบอยู่ก็จะ อืม
ที่จริงนางเคยเป็นอย่างนี้มาช่วงแล้วนะตอนที่เราทำรายการตอนเย็นเย็น เคยเป็นอย่างนี้มาช่วงหนึ่งแล้ว ใช่ใช่ใช่เป็นเคยเป็น เสร็จก็ไปหาหมอ
หมอก็บอกว่าคุณหนุ่มมาเป็น หินปูนในหูเนี่ยมันกระเทาะออกมา คือหลายคนเข้าใจผิดนะคำว่าหินปูนในในหูกระเทาะกับทาง น้ำในหูไม่ เท่ากันเนี่ย ไม่มันมันไม่เหมือนกันนะฮะคือถ้าน้ำในหูไม่เท่ากันเนี่ยก็จะมีอาการคล้ายๆกัน อืม น้ำ ในหู
นะครับก็จะบ้านหมุนจะแบบทรงตัวไม่ได้นู่นนี่นั่นแต่ประเด็นของมันคือถ้าเกิดน้ำในหูไม่เท่ากันเนี่ยหูข้างนึงเนี่ยคุณจะไม่ได้ยินมันจะอื้อ การได้ยินเนี่ยมันจะไม่ไม่สัมพันธ์นะฮะแต่ถ้าเกิดในกรณีของหินปูนในหูหลุดถ้าเกิดมันหลุดออกมาเยอะนะครับคือที่ที่ผมไปคุยกับคุณหมอมานะคุณหมอที่ไปฟังอย่างนี้บอกว่า ในชั้นหูในหูภายในของเราเนี่ยอืม ในชั้นหูภายในของเราเนี่ยลักษณะเหมือนกับเป็นเหมือนกับกระเบื้องในห้องน้ำอย่างเงี้ยนึกออกไหมฮะกระเบื้องในห้องน้ำก็จะมียาแนว
กระเบื้องแผ่นๆก็เรียงเรียงอยู่ข้างในอันนั้นเป็นการ balance balance เอ่อการถ่วงตัวเราเองเนี่ยให้มันแบบว่ามีแบบ เดินตรงหรืออะไรอย่างเงี้ย ทีเนี้ยถ้าเกิดว่าปัญหาที่มันเกิดขึ้นคือถ้าเกิดว่าไอ้แผ่นที่เป็นกระเบื้องเนี่ยมันหลุดออกไปบ้านก็จะหมุนอย่างนี้เลย มันจะหมุนอย่างนี้เลยแต่ของผมอะมันไม่ได้เป็นไอ้ตัวนั้น ของผมมันเป็นแค่เหมือนแบบ ไมันทรมานเนาะ อืม อ้สะเก็ดน่ะสะเก็ดพวก
มันต่ำกว่าเกณฑ์ก็เลยต้องใช้แอนโดรเจลเนี่ยมาทา

เป็นเยอะ พี่นกน้อยก็เป็น เป็นเยอะเม

แล้วมันเกี่ยวกับการพักผ่อนไหมคะ?

ผมเป็นอะไรกันแน่หนึ่งไอ้

อารมณ์แบบขึ้นขึ้นลงลงอะไรอย่างเงี้ย

เดี๋ยวก็จะอะไรอย่างเงี้ยเป็นอย่างเงี้ย

ก็ต้องดีขึ้นก็เดี๋ยวก็ดูกันไปอะไรอย่างเงี้ย

เพียงแต่ว่ามันก็ทำให้เรารู้สึกหงุดหงิดรำคาญแล้วก็
จะมีอาการแบบอาจงอาเจียนบ้างอะไรอย่างเงี้ย

มันไม่ต้องได้รับฟังเสียงอะไรบางสิ่งบางอย่างเข้าไป อีนรกมาถึงก็เอาเลยนะอีบ้า
ปีเนอะเป็นสิบปีเป็นสิบปีนะเม
ตั้งแต่นางเริ่มบริษัทดีวันดีคืนอะ

แต่เดวันอะ ใช่คือมดดำเนี่ยคือจริงจริงก็เจอผม
ตลอดนะผมรู้สึกได้เลยเหมือนมดดำเป็นเนื้องอกในร่างกายผม
อุ้ยอีผีเป็นติ่งเนื้อก็ได้ มันก็ต้องมันก็ต้องอยู่ด้วยกัน

พวกก๊อฟนะพวกอะไรต่าง

อะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้เขาจะมีเพื่อนของเขา
อะไรอย่างเงี้ยส่วนเราก็ไอ้หนุ่มก็อยู่ห่างกูแล้วกัน
อีผีมึงไปลากคน ไม่เอามาจาก
ไหนเนี่ย สด ใหม่ ให้เยอะ